ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายพ่อตัวเองพ่ออายุแปดสิบกว่าตัวเองอายุหกสิบกว่า
คุณผู้ชมพ่อต้องคลานไปให้เมียช่วยนะฮะพอคนเข้าไปช่วย
ลูกชายคนนี้เขาบอกว่าเขาโดนคุณสัยขอเจอนักข่าวหน่อยถึงจะยอมมอบตัว
แต่ยอมรับว่าเสพยาบ้าไปนะไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ
ลูกพี่เดี๋ยวเป็นอย่างเดี๋ยวเอาไปอู้กันโรงพักโอเคก่อนเขาอู้กันแบบลูกผู้ชาย ขอให้นักข่าวมาก่อนช่องอย่างก็ได้ ไม่รู้นะครับ
โดนจับแล้วผมโดนคุณสัยเดี๋ยวขอให้นักข่าวมาก่อนมาช่วย
นำเสนอข่าวให้ผมก่อน ถึงจะยอมมอบตัว นั่นแน่ ค่ะ
ลำปางครับเข้าไปคุยกันเจรจากับผู้ชายคนนี้อายุหกสิบสามปีแล้ว
อาการก็ไม่รู้เมาอะไรมาครับตอนแรกไม่รู้เมาเหล้าหรือเมายาพูดจาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าเขาไปทำร้ายพ่อของเขาอายุแปดสิบหกปีจนบาดเจ็บ
ผู้ชายคนนี้บอกตำรวจว่าอยากเจอนักข่าวก่อนช่องไหนก็ได้มาเลย
ต้องการขอความช่วยเหลือครับพอเจอนักข่าวก็บอกว่าตัวเองโดนคุณสัย
ไม่ได้ทำร้ายพ่ออยากให้นักข่าวช่วยลงข่าวให้หน่อย
อยากจะให้อาจารย์มือดีเนี่ยมาช่วยเอาของออกให้หน่อยเขาจะได้เป็นปกติ
เศษย่าเฉยผมไม่ได้ทำร้ายพ่อนะพ่อล้มเองเฉยพูดไปนะฮะ
ส่วนที่บ้านเนี่ยก็ไปเจอพ่อเขามีบาดแผลที่แขนซ้าย
ถามว่าพ่อทำไมพ่อมีแผลมีแผลที่แขนซ้ายโอ้ยลูกชายมันตีนะฮะ
มันเอาใช้ไม้พยุงตัวมาตีที่แขนนี่แหละนะฮะสุดท้ายก็พาคุณตาส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็ไปเจอเศษกิ่งไม้ที่มีรอยไฟเผาอีกสองจุดกำแพงบ้านเอ่ยอะไรเอ่ย
โดนทุบพังเสียหายไปหมดนะครับ คุณตาพ่อของผู้ชายคนที่ก่อเหตุบอกว่า
คือเมื่อวานลูกชายมีอาการผิดปกติไปตัดต้นไม้หลายต้น
แล้วก็พูดจางึมงำงึมงำอะไรคนเดียวก็ไม่รู้นะฮะสักพักหนึ่งลูกชายปรีเข้ามาทำร้าย
ตัวเองก็ขอความช่วยเหลือก็คานออกไปคานออกไปจนภรรยาเนี่ยคุณยายเนี่ยมาเจอพอดี
ก็เลยพาออกมาแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจให้มาช่วยนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ของคนที่ก่อเหตุบอกว่าลูกชายเนี่ยชอบทำลายข้าวของในบ้านจนพัง
เมื่อวานหนักกว่าเดิมกว่าทุกครั้งคือทำร้ายพ่อตัวเอง
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ลูกชายทำแบบนี้คุณแม่คิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องของยาเสพติด
เสพยาเข้าไปก็คงทำให้เนี่ยประสงค์ประสาทหลอนไปหมดแล้ว
ตอนนี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาลูกชายไปบำบัดให้หายก่อน
ถ้าเกิดเอากลับมาที่บ้านอีกเดี๋ยวเกรงว่าจะคุ้มข้างทำร้ายคุณพ่อคุณแม่อีกนะครับ
ตำรวจก็เลยคุมตัวชายคนนี้ไปตรวจปัสสาวะนะฮะปรากฏว่าก็เป็นสีม่วงด้วย
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีแล้วก็ส่งไปบำบัดเพราะว่าเขาก็เสพยามานะครับ